แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่แปลกจุใจยังมีเรื่องดีๆเด็ดนำเสนอกันอยู่
เรื่องดีที่ทำแล้วซึ้ง
เออเดี๋ยวบุกเข้าไปในค่ายเลยไหม

อืมไปที่ค่ายทหารที่จังหวัดแห่งนี้เขาทำซึ้งคุณผู้ชมฮะ

รักจังเลยอะ ที่มณฑลทหารบกที่

สองหนึ่งศูนย์ นครพนม

เพิ่งจะจบหมอบาลแล้วมาเป็นอาหารที่นี่โอ้สุดยอดเลยคุณโอ้โหจบจากมขก็คือมขวัญแก่นน่ะ

หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วเอาละคุณหมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง

อุ่นรู้สึกมีกำลังใจมีกำลังกาย
บางคนนะเจอหน้าปั๊บ
สวมกอดกันเลย โอ้คิดถึงกัน
มากแล้วที่ที่บอกเลยนะว่า
หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง
ผมเน้นเลยนะ

ขอบคุณน้องใบตองที่ตามแก้ให้ถึงสองครั้ง
เซอร์ไพรส์มากมันก็คือ

หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง

ค่ะ น้องหนิงผู้หญิงคนนี้
น้องหนิงเป็นแฟนสาวของพล
ทหารนายแพทย์กิติวัฒน์รัช
ชโนเป็นชาวอำเภอปลาปากจังหวัดนคร

หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง

อนแก่นนี่แล้วดูแฟนครับ
น่ารักบุกมาถึงค่ายเพื่อนรีบ
กิดเลยเฮ้ยเพื่อนแฟนมาแฟน

ทำตัวให้ดีอย่ามีพิรุษ อภิรุธ

มันทราบซึ้งจริงแล้วเอา
หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง
ว่ายังไงบ้างมาเป็นพลฐานที่นี่แล้วได้รางวัลแบบ
นี้ พูดหน่อยเถอะอยากรู้ว่า

หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง
หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง
แม่ไม่บอกนี่นึกว่าอยู่ในบรร
ยากาศงานแต่งงานพร้อม
หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง
เลยหอมเลยพอหอมไปฟอดนึงปุ๊บบอก
หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง
หอมอีกหอมอีกจัดอีกฟอด

พอแล้วถ้าหอมอีกเอาหอมกดไป
เค้กแล้วเนี่ย เอาหน้าจุ่มเค้ก คืออยากให้ดู
เพราะมันเป็นภาพบรรยากาศที่ดูแล้วมัน

หลงวันวาเลนไทยด้วยเห็นแล้วมันรู้สึกแหม
ยินดีไปกับคู่นี้จริงเลยนะครับ
เอ้าแล้วนอกจากน้องหนิงแฟนสาวของหมอ
กิติวัฒน์เริ่มมาจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยกัน
มอบเค้กวันเกิดแล้วนะครูฝึกเพื่อน
เพื่อนร่วมค่ายก็ยังมาอวยพรอีกด้วยว่าวันนี้เป็น
วันเกิดนะแหม ก็อยากจะอวยพรกันแล้ว
หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง

ขีพยานรัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเป็นทหารแบบนี้

ใคร นี่โอ้

เลยเนาะบรรยากาศแบบว่าความรักอบอวนแบบ

หมอกิตติวัตรว่ายังไงบ้างมาเป็นผู้ทานที่นี่แล้วอยากรู้สึกยังไงบ้าง